เนี่ยจะรอจนต้องนั่งนั่งแล้ว

พี่เป็นพวกยากุซ่ามาทวงเงินเลยป่ะครับเนี่ย

ว่าแต่ว่านี่คุณมาทำอะไรครับเนี่ย

หิว ญี่ปุ่นหิวเป็นเหรอนึกว่าหิวได้เฉพาะคนไทย ครับ
พี่ญี่ปุ่นเขาก็มีปากมีท้องเหมือนเรา

ว่าแต่ว่าไอ้น้อง

โหนี่ขนาดชาวต่างชาติมานี่ทัวร์ลงยังเงินน้อยเหรอเนี่ย

นี่คือวัตถุดิบน้องซื้อแล้วไปทำกินเอง

แต่จะให้ครบรสจริง

จะรีบไปนอนเห รอ ทำไมเร็วอะ อ๋อยังเหรอ

เออนี่เลยตาเด็กสมบูรณ์ เฮ้ย เฮ้ย ตา

แต่คนถือดูแล้วไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ผมยังไม่ได้กินไงผมเอามาขาย

แล้วมันจะต้องเข้ากับอาหารญี่ปุ่น

เดี๋ยวเดี๋ยวฮะแล้วสรุปเครื่องทำข้าวปั้นอันไหนถูกสุดล่ะฮะ เฮ้ยนะ
สิ น้าพูดผมแปล โอเค อยากจะรู้ว่าฮะ โอเค หายแล้วเมื่อคืนจ้ะ

มันพูดไปเรื่อยแหละ

ไม่รู้ว่าจะตอบได้หรือเปล่า
พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อ
แต่ตอนนี้ได้เวลาของคุณผู้ชมกันแล้ว
กับช่วงป่วนท้าด่วน

เขาเรียกโหนหวยโหยหวน
ทำไมอยากมีผัวอยากมีผัวแล้วตัวสั่นว่างั้น

ตอนนี้รู้สึกเฟ้งฟ้างกลางหมู่ดาว
รู้สึกชีวิตไร้คุณค่า

และอย่างหนึ่งถ้าเกิดเจ๊เป็นผู้ชายนะ
อย่างนครพี่บอลนเบิร์ตอย่างนี้
เจ๊ก็ชีวิตมีคุณค่าสามารถรับใช้ชาติได้

ถ้าเจ๊อยากเป็นทหารเจ๊ไม่ได้อยากเป็นทหาร
เจ๊อยากรับใช้ชาติแต่เจ๊ไม่ได้อยากเป็นทหาร

เจ๊อยากไปรับใช้ทหารอีกทีหนึ่ง

อยากให้มันดูแลประเทศมั่นคงเป็นทหารดี

ไอ้นี่เอาอะไรมาพูด เจ๊เจ๊พูดอะไรอะ อะไร ก็หัวเราะเขาลุกขึ้นมานี่
เฉย อ๋อ กูเผลอพูดไปได้ยังไงเนี่ย ทำไม เออ พูดถึงทหาร ลุงกูนี่เคยเป็น
ของชาติ เฮ้ย เอาเขาให้แล้ว ลุงพี่ก็ต้องโดนตำลึงพันนะเด็ก ตาบอดเป็นทหารตาบอด เฮ้ยเป็นทหารแล้วตาบอด ใช่ ถูกต้อง ไม่ใช่ไพ่ อ๋อตาบอดระหว่างเป็นทหาร เฮ้ย เฮ้ยตานี้บอดตาหน้าก็เล่นใหม่สิ มามาคนละบอกกันเจ๊ ไม่ใช่ตา ไพ่ เดี๋ยวนะ อ๋อยัง ไม่รู้

คือลุงนะเป็นทหารและตาบอด ระหว่างเป็นทหารด้วย เรื่องราวเป็นไงอยากฟัง เรื่องมันยาว เอ้า ถูกต้องใช่ เออ เรื่องมันสั้น มึงอยากฟังไหมล่ะ
พูดขนาดนี้ก็อยากฟังอะดิ คือตอนนั้นลุงของฉันเนี่ย เป็นทหารไปรับใช้ชาติ เชื่อไหม ระหว่างเดินลาดตระเวน เจอข้าศึกประมาณสิบกว่านาย ลุงของฉันเนี่ย เดินถือปืนเข้าไปเดินถือปืนเข้าไปปืนของลุงฉัน ถ้าอยากฟังมึงเล่าให้กูฟังดิ คุณ พระช่วยให้ตายเถอะ เป็นได้ไงเฮ้ย เอ้ย เอ้ย
ไม่น่าเชื่อนี่บ้าหรือเปล่านี่บ้าหรือเปล่านี่ ไปอีกหน่อยเลยจะจบแล้ว ทำไมอะ นะ นี่มันเรื่องของลุงนะไม่ใช่เรื่องของลุงฉัน เออ แสดงว่าอยากรู้ดิ เมื่อคริสต์ศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เชียงรายอยู่แล้วอะ โอ้โห สองพันเท่าไหร่นะ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ใช่เมื่อวันที่ สิบสาม
ลุงกูนี่ตะเวนชายแดนที่เขาช่องบก เป็นหัวหน้าหมู่นำตะเวนชายแดง เออ หมู่หก หมู่หก หมู่หก เฮ้ย หัวหน้าหมู่ หมู่สี่หรือหมู่ห้า โอ้ โอ้ เจริญอาหารเจริญอาหาร ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน

ไม่ใช่ไปหลอกแทงสนุกกับตำรวจ เออลุงของฉัน เดี๋ยวฉัน ไม่ใช่ เออ
เล่าแทนดีกว่าไหม เออ ลุงของฉันตาบอด เออ เฮ้ย เล่าให้จริงนะเว้ย ลุงนี่งง

กับข้าว เอ้ย เพื่อน

จ๊มาดิเลย เจ๊เคยเคยโดนแฟน ฉันว่าฮะ

ถึงแฟนตบแฟนตีนะคนเก่าเลิกไปแล้วพี่บอลโอ้โหเอะอะเย็นเป็นตบเย็นเป็นตบ
เออแฟนเป็นนักวอลเลย์บอล ฉันจะได้
สมัยนั้นนะ ฉันแต่งเครื่องแบบเต็มยศ เครื่องแบบนักโทษเหรอ ฮะ เฮ้ย
นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ เฮ้ยสภาพเองน่าเล่นมาก

เจ๊จะฟังไหมเนี่ยและและผมก็เดินวนอยู่เดินวนอยุ่สด

สักพักเดียว ขณะที่ฉันกำลังเดินอยู่ เออ
ข้างหลังฉันเสียงดังตูม เฮ้ย
พทหารกันนะ เจ๊จะโทรตามลุงตู่โทรตามลุงตู่แล้ว เฮ้ยลุงตู่นพพล ใจหาย เจ๊ไปฉีดหน้าวะ เจ๊ถ้าอยากไปเจ๊ ฉัน ใช่ เจ๊ไม่ได้ฉีดหรอกเจ๊อยากไปมากเลย ฮะ

เมืองกาญฉันอยากไปตามรอยไปดูโกโบริอะ เอ้ยไปกันไหมล่ะ สี่ คนเราไปได้เดี๋ยวร้านปิดหกโมงเนี่ยเดี๋ยวหกโมงสิบไปกันเลย ฉันก็อยาก ไป เออ เฮ้ยเจ๊ เวลานิดเดียวเจ๊จะเที่ยวทั่วเหรอเมืองกาญ
ที่เที่ยวเยอะแยะ นี่ไปกับเจ๊อย่าเพ้อเจ้อสิ

ถ้าจะไปต้องหาสถานที่เที่ยวที่ถูกที่สุดมาก่อน

ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีสำหรับบุคคลทั่วไปสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง หอศิลป์และพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สอง สอง น้ำตกเอราวัณ สาม อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุดแล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทวันละหนึ่งรางวัล
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
ซ่อนเงินเมียจะไปยากอะไรอะศาลพระภูมิพี่ พับให้เล็ก ๆแล้วก็ยกช้างขึ้นแล้วก็พับเอา ช้างทับไว้ ทำมาเป็นปี มาพลาดมาเดือนที่แล้ว ก็เมียฉันน่ะมันดันไปทำความสะอาดไปล้างศาลและหลังจากโดนน้ำแล้วฮะ เออ เออ ทับปุ๊บ จับได้ไหม เอ้า เงินน่ะพอแดดร้อนปั๊บเริ่มแห้งมันก็ดันขึ้นดันขึ้น
มันบอกว่าโอ้ยนี่ทำความสะอาดแป๊บเดียวเจ้าที่ประทานเงินให้เลยเหรอ